สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากใครได้ติดตามข่าวสารตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของภัยทางธรรมชาติจะพบว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาโลกของเราใบนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ก็ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติแล้วก็ต้องรับมือกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
ว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นโลกของเราใบนี้ต้องเผชิญกับอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่เมืองไทยของเรากันก่อนนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียวทำให้เกิดเหตุอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเสบียงของทหารอากาศตกนะครับบริเวณเขาชะเมาเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนท้องฟ้าปิดทำให้สองนักบินแล้วก็ช่างเครื่องหนึ่งคนเสียชีวิตโดยต้องใช้เวลาถึงสี่วันในการค้นหานะครับเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลาในการค้นหานั้นมีฝนตกตลอดทั้งวัน
ไปที่อินโดนีเซียนะครับที่นี่ตอนนี้ใช้เครือข่ายไฮเทคนะครับในการติดตามดูแลพื้นที่ป่าพรุโดยเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยนะครับสามารถที่จะประมวลผลจุดเสี่ยงการเกิดไฟป่าทำให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะวางแผนป้องกันรับมือได้อย่างทันท่วงทีโดยป่าพรุในอินโดนีเซียถือว่าเป็นต้นตอสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้เกิดไฟป่าครั้งใหญ่เมื่อปีที่
ผ่านมาจนทำให้เกิดหมอกควันไฟป่าปกคลุมหลายประเทศที่อยู่บริเวณโดยรอบ ข้ามไปที่แคลิฟอร์เนียครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในสหรัฐต้องผจญกับไฟป่าที่ลามเผาผลาญพื้นที่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเผาบ้านเรือนไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหลังนะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีรายงานผู้เสียชีวิตสองคน
ในขณะที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาครับผู้นำสหรัฐอเมริกาตอนนี้ออกมาประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่นะครับโดยเฉพาะในรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย
หลังจากที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก คน ทางการได้สั่งเจ้าหน้าที่ส่วนกลางเข้าช่วยเหลือในเขตพื้นที่สามมณฑลที่ได้รับความเสียหายครับ
ส่วนภัยพิบัติน้ำท่วมในเมืองหยางเชิงมณฑลเจียงซูของประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นผลพวงมาจากพายุทอร์นาโดพัดถล่มมาพร้อมกับลูกเห็บอย่างรุนแรงทีเดียวโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทำให้มีประชาชนบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ
ไปต่อกันที่เม็กซิโกนะครับที่นี่ต้องเจอกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดเจ็ด บริเวณทางตอนใต้ของประเทศโดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้มีขนาด ห้าจุดเจ็ด ลึกลงไปใต้ดิน สิบ กิโลเมตรจุดศูนย์กลางอยู่ในรัฐฮาวากาแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้สามารถที่จะรับรู้ได้ในห้ารัฐบริเวณทางตอนใต้ของประเทศครับตึกสูงหลายหลังในกรุงเม็กซิโกซิตี้สั่นไหวเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บรวมไปถึงเสียชีวิตรวมไปถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง
พื้นที่ดังกล่าวนะครับ ไปต่อที่อินเดียนะครับ
สถาบันทรัพยากรน้ำโลกเปิดเผยว่าชาวอินเดียกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคน
จากจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านคน
หรือว่าลาวหนึ่งในสิบของประเทศอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่น้ำใต้ดินปนเปื้อนสารพิษอย่างน้อยหนึ่งชนิด
เช่นสารหนูไนเตรด
ขณะที่อีกกว่า ยี่สิบ ล้านคนต้องอยู่อาศัยในพื้นที่ที่น้ำใต้ดินปนเปื้อนสารพิษอย่างน้อย สาม ชนิด
ซึ่งถือว่าเกินมาตรฐานความปลอดภัย
รัฐบาลตอนนี้เตรียมเทงบประมาณในการทำความสะอาดแม่น้ำคงคา
รวมไปถึงมีมาตรการห้ามทิ้งขยะและน้ำเสียลงในแม่น้ำอย่างเด็ดขาดนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
รวมไปถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นและนำมาซึ่งความสูญเสียที่เกิดจาก
ความแปรปวนที่เกิดขึ้นบนโลกของเราใบนี้นะครับ
และนี่คือสิ่งที่นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในจับตาเตือนภัย